คุณผู้ชมค่ะพาไปอย่าเพิ่งใจร้อน
เห็นอุบัติเหตุมาเยอะแล้วเดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่า
ชาวบ้านเขาแห่ไปเล่นน้ำกันที่นี่กันคึกคัก
และยังบอกเลยว่าตรงนี้มันจะกลายเป็นจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่ ครับ

นี่เป็นลำทานน้ำไหลนะคะของอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดค่ะ
น้ำใสเย็นไหลผ่านตลอดทั้งปีด้วยนะคะอะอยู่ในพื้นที่หมู่สามตำบลนนทรีค่ะ
เป็นสถานที่คลายร้อนแห่งใหม่ไปแล้วจุดเดิมเนี่ยของเดิมเนี่ย
เขาเป็นสวนสมเด็จย่าหรือว่าทุ่งว่านเหลืองนะคะช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนเนี่ย
ก็จะมีต้นว่านเหลืองบานเต็มทุ่งสวยงามอีกฝั่งของถนนเนี่ย
ก็จะมีน้ำจากเขื่อนคลองสนูนะคะไหลเป็นลำธารผ่านลงมายังทุ่งด้วย
คล้ายเหมือนกับมันจะเป็นร่องแก่งอะเออแต่ว่ามันน้ำตื้นนะคะ
ตอนนี้ลำทานแห่งนี้เนี่ยมีเด็กกับผู้ใหญ่โอ้พาไปเล่นน้ำกันสนุกสนานเลย
เพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะหลายคนก็พาบุตรหลานมาเล่นน้ำ
เขาบอกว่าวันหนึ่งมีคนมาไม่ต่ำกว่าสองร้อยคนต่อวันเลยค่ะส่วนใหญ่นะคะ
หลายคนบอกว่ามาแบบนี้ดีได้ชื่นชมธรรมชาติสวยงาม
และที่สำคัญยังไม่เสียค่าบริการอะไรใดด้วยเพราะว่าเป็นป่าชุมชน

ค่ะดีมากค่ะดีสำหรับแบบเด็กๆค่ะน้ำที่นี่ก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ค่ะ แล้วมี
โอเค อ่า
ขณะเดียวกันค่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบอกนะ
นี่ตอนนี้ในเขตในพื้นที่เนี่ยเขาปรับปรุงให้นักท่องเที่ยวเข้ามาสะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ประชาชนก็เลยมากันไม่ขาดสายก็ฝากนะขอความร่วมมือไปทุกคนกับนักท่องเที่ยวด้วย
ทั้งในพื้นที่นอกพื้นที่เรื่องอะไรรักษาความสะอาดด้วยนะคะ
บอกว่าเรื่องขยะนะเพราะตรงนี้คือเป็นจุดที่เพิ่งเจอเพิ่งพบกันใหม่เนี่ยนะฮะ
ดังนั้นยังไม่มีเจ้าหน้าที่หรือว่าหน่วยงานเข้ามาดูแลหรอก
ดังนั้นพวกเราทุกคนนักท่องเที่ยวไปไหลตามน้ำแล้ว
แต่อย่าทิ้งขยะให้มันไหลไปเหมือนกัน นะครับ ใช่ค่ะ